อันนี้ก็เลยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อ่างทองช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบริเวณวัดด้วย

ฝั่งที่มารุมทำร้ายเป็นรุ่นพี่อายุ๑๕
นี่ค่ะเด็กที่ถูกรุมอายุ๑๓
แล้วเด็กก็พยายามจะบอกขอโทษขอโทษ
แต่ก็ยังโดนทำร้ายอยู่นะคะ
นี่นะคะล่าสุดอาการของเด็กที่โดนทำร้ายเนี่ย
นอนสมอยู่บ้านตามตัวมีรอยฟกช้ำเต็มไปหมดเลย
ที่หัวที่หน้าก็มีรอยโดนชกนะคะ
ซี่โครงด้วยเจ็บลำตัวด้วย
นอนอย่างเดียวลุกไปไหนไม่ได้เลยอะค่ะ

มันหาว่าผมไปแย่งแฟนเขา
แต่ผมไปถามตัวตัวผู้หญิงอะ
มันหาว่ามันไม่เคยคบกัน

แต่ไม่เคยคบกันเลยครับ

เขาก็มากับพวกเพื่อนเขาสามคน
เขาก็ให้ผมไปซื้อของครับ
ผมว่าซื้อเบียร์กับซื้อบุหรี่

แล้วผมก็นั่งแถวนั้นสักพักหนึ่ง
เขาบอกว่ามึงได้ข่าวว่ามึงถึกไม่ใช่เหรอ
ผมก็บอกไม่ถึกผมก็จะเดินหนีโทรศัพท์เดินหนี
แต่เขาก็มาต่อยผมเลย

เขาบอกเขาเข้าใจเขาขอรับผิดทุกอย่าง
บอกได้รับผิดทุกอย่าง

เขาก็บอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ต้องใหญ่
เพราะถ้าเกิดมันมีมีดหรือมีไม้
มันทำถึงลูกแม่ตายหรือลูกพิกลพิการ
ใครจะรับผิดชอบแม่ก็ถามเขาอย่างนี้
เขาก็นิ่งไปแล้วเขาก็ขอโทษ
แต่เขาก็ดีเราผู้ใหญ่อาจจะแบบเห็นใจกัน
แต่เด็กมันไม่ได้สลดเลย เด็กมันไม่มีการสลดเลย เด็กมันเหมือนว่ากูเก่ง นี่นะคะทางฝั่งรุ่นพี่ที่ไปรุมทำร้ายเขาเนี่ยก็มา
ษแหละแต่แม่ของเด็กที่ถูกทำร้ายบอกว่าไม่ได้ยังไงก็ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะแล้วก็ประเด็นคือเป็นเรื่องผู้หญิง อายุเพิ่งสิบสามสิบห้ากันอยู่ ใช่ค่ะ เรื่องเด็กๆกันอยู่เลย เออเอาคุณผู้ชมครับพรุ่ง